คุณผู้ชมฮะคุณป้าท่านหนึ่งบอกโอ๊ยป้าไม่มีปัญญาแล้ว

ไม่มีปัญญาจะจ่ายเงินค่าอะไรรู้ไหมคุณ

มันพุ่งไปสิบเท่าจากที่เคยใช้

โรงงานรีสอร์ทโรงแรม
ไม่ฮะบ้านป้าเนี่ยเป็นบ้านเล็กเลย
แต่ว่าค่าน้ำปลาปลาเดือนกันยายนหกหกฮะ หกพันสามบาทหกสิบหกสตางค์
ป้าบอกฉันนะบ้านเนี่ยไม่เคยใช้น้ำเกินห้าหกร้อยบาทเลย
นี่มันสูงกว่าสิบเท่าตัวเลยนะฮะ
จากเดิมจ่ายค่าน้ำปลาปลาเฉลี่ยเดือนละ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทเท่านั้น
คุณป้าที่ว่าคือคุณป้าอารีอินสอนอายุห้าสิบหกปี
เป็นชาวบ้านในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ป้าบอกโหยป้าตอนนี้นะกุ้มเลย
เรามีแขนไก่หน้าผากใช่ไหมป้าจะเอาขาไก่หน้าผากแล้ว

ป้าบอกว่าที่ผ่านมาป้าใช้น้ำปลาปลาเฉลี่ยเดือนละ ยี่สิบถึงสามสิบ หน่วย
ป้าก็เช็คนะในบินในใบอะไรเนี่ยนะฮะ
พอเดือนกันยายนแหมมียอดใช้น้ำสูงถึงสองร้อยหกสิบเจ็ดหน่วย
คุณดูสิหน่วยมันเพิ่มเป็น๑๐๑๐เท่า
แล้วก็ถูกเรียกเก็บค่าน้ำปลาปลา หกพัน กว่าบาท
ค่าน้ำปลาปลาก็เพิ่มเป็นสิบสิบเท่า
ป้าตกใจมากเลยเพราะในบ้านอาศัยกันอยู่แค่สามคนเท่านั้นนะฮะ

ก็อาบน้ำแค่นั้นลดน้ำต้นไม้
รักต้นไม้เพราะบ้านป้าต้นไม้เยอะหน่อย
แต่มันจะเท่าไหร่กันเชียวถ้าเกิดว่าแค่นี้นะ
นั่นสิป้าบอกโอ้โหหกพันบาทจะเอาปัญญาที่ไหนไปจ่ายนะฮะ
พอป้าแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขานางรองให้มาตรวจสอบนะครับ
ก็ต้องจ่ายค่าใช้เครื่องตรวจวัดมิเตอร์เองอีก
พอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก็บอกว่ามาดน้ำปกตินะป้า

ป้าก็เลยบอกเอ้าแล้วยังไงอะ
มาดน้ำปกติน้ำก็ไม่รั่วไม่ซึม
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่การประปาบอกว่า
ป้าก็ต้องจ่ายตามยอดนะ หกพันสามบาทหกสิบหก สตางค์
ซึ่งหากไม่สามารถจ่ายงวดเดียวได้
ก็ทำเรื่องขอผ่อนชำระได้นะป้า
แต่ป้ายืนยันบอกว่าค่าน้ำมันสูงผิดปกติจริง
ไม่ได้เกิดจากการใช้น้ำของคนในบ้านนะ
จะอาบอะไรวันละร้อยรอบหรือไงป้าบอกแบบนี้

อยากให้มีการตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับ

ขอความเป็นธรรมค่ะว่าอะไรคะ
คุณจะเอากับตาศรีตาสาในมีในมาที่เขาไม่รู้เรื่อง
ซึ่งเขาก็ดูอยู่ว่าโดยปกติเราอยู่แค่นี้
เราจ่ายเท่านี้เรายินดี
แต่ตรงนี้รับไม่ได้ ตรงนี้รับไม่ได้มาก
คุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบเรื่องนี้ให้กับคุณป้าด้วยนะ

เราตรวจสอบไปที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขานางรอง
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าผู้จัดการสาขาไปราชการอีกสองสัปดาห์
จะเดินทางกลับผู้จัดการถึงจะเป็นคนตัดสินใจอะไรได้

ก็เข้าไปตรวจสอบบ้านของคุณป้าถึงสองครั้ง
คือมันไม่พบความผิดปกติจริงของมาตรวัดนะ
และไม่พบการรั่วซึมของน้ำภายในบ้านด้วย
ดังนั้นมันเท่ากับการใช้น้ำนี่แหละคุณ

ไปตรวจสอบที่การประปาจังหวัดอุบลราชธานีให้เลย
เพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าไอ้มาตรวัด
มิเตอร์ตัวนี้มันมีความปกติหรือไม่
ระหว่างนี้ก็ยังไม่ต้องชำระเงิน
ขอให้รอผลการตรวจสอบให้เกิดการชัดเจนซะก่อนนะครับ
แล้วก็หลังจากที่เจ้าหน้าที่นำมาดวัดน้ำ
ส่งตรวจที่จังหวัดอุบลก็ต้องรอผลก่อน
มาตรวัดน้ำผิดปกติหรือไม่อย่างที่บอก
เวลาในการที่จะเอาไปตรวจสอบจะเสร็จสิ้นขั้นตอนเมื่อไหร่

ก็ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะฮะ
แต่ทีนี้เราก็กลับมาถามคุณป้า
คุณป้าเขาถอดมาดวัดน้ำมาเปลี่ยนให้แล้วก็เอาไปตรวจสอบแล้วนะ
แต่ว่าถ้ามาตรวัดมันปกติคุณป้าทำไงต่อล่ะ

คุณป้าบอกว่าฉันจะจ่ายในเรทเดิมที่เคยใช้
คือ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทมันเป็นมาตรฐานการใช้น้ำของบ้านป้าอยู่แล้วนะครับ

แต่ยังไงก็ตามป้าไม่ยอมจ่ายถึงหกพันแน่นอน
เพราะป้ายืนยันว่าเป็นการใช้น้ำเท่าเดิม

เอารอแล้วกันฮะรอผลตรวจสอบจากที่อุบลก่อนนะครับ
ที่การประปาจังหวัดอุบลก่อนในการเอามาตรวัดน้ำไปตรวจให้ชัดแจ้งนะฮะ
ที่เหลือเดี๋ยวขอสเต็ปต่อไปนะคุณป้านะ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราไม่ทิ้งเคสคุณป้านะครับ
คุณผู้ชมมาคอมเมนต์บอกผมใช้เป็นปียังไม่ถึงเลย
หรือเขาคิดรวมยอดห้าสิบปีหรือเปล่าป้า